ยังมีนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลงชื่อดังชาวจังหวัดศรีสะเกษ
คือเสถียรทำมือนะคะที่ได้แต่งเพลง
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ชื่อเพลงว่ารักพ่อรักแผ่นดิน
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ได้ยินข่าวลูกน้ำตาไหล มิ่งขวัญชาวไทย จากไปแล้วนะ
พ่อภูมิพลของปวงประชา สิบสามตุลา พ่อมาจากไป
หัวใจสลายร่ำไห้ทั้งแผ่นดิน
วันนี้สิ้นแล้วองค์เนื้อบัว ทรงทำทุกอย่างยอมแม้สุขส่วนตั
ชาวประชาอยู่ร่มเย็น ทรงปิดทองหลังพระเรื่อยมา
มา ลูกอยู่ทางนี้
ลูกจะรักกัน สามัคคีแบ่งปัน
ตามคำพ่อสอน รักของพ่อเหนือกาลเวลา
ที่คู่ฟ้าแผ่นดินนั้นยิ่งใหญ่
ไม่ว่าจะเกิดกี่ชาติกี่หนไหน
ขอเป็นข้ารับใช้ รองพระบาททุกชาติเลย
นายเสถียรสุภากุลหรือเสถียรทำมือ
กล่าวว่าเนื้อหาในเพลงกล่าวถึงการเสียสละที่ยิ่งใหญ่
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่พระองค์ทรงเสียสละทำทุกอย่างเพื่อประสบกนิกรของพระองค์
นายเสถียรกล่าวต่อว่าเพลงนี้แต่งขึ้นมา
เพราะว่าคนไทยทุกคนมีพ่อคนเดียวกัน

จึงกลั่นกรองความรู้สึกออกมาเป็นบทเพลง รักพ่อรักแผ่นดินค่ะ